ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะยังคงอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
แต่ก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังในการสร้างสรรค์ความดีนะคะ
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงบ้านเราเดินหน้าทำความดีนะคะ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็รวมไปถึงคุณจาพนมยีรำด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักแสดงซุปตาแอคชั่นระดับโลกจาพนมหรือทัชกรยีรำ
ได้ควงภรรยาบุ้งกีปิยรัตน์มาทำหน้าที่จิตอาสานำอาหารและน้ำดื่มมาบริการประชาชนที่เต็นท์หน่วยแพทย์พระราชทานและอาหารพระราชทานบริเวณท้องสนามหลวง
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และขอตั้งปณิธานมุ่งมั่นทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจ
ทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงสายเลือดไทยเผยแพร่ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะ
เราผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่รักพระองค์ท่านแล้วก็เป็นลูกคนหนึ่งครับที่สามารถทำหน้าที่ ตอบแทนบุญคุณต่อประเทศชาติตอบแทนบุญคุณต่อพ่อของแผ่นดินของเรา
ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งเดินตามรอยท่าน ขอเดินตามรอยท่านเพราะว่าท่านวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้ว
สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะฮะ ผมนำศิลปะการต่อสู้ก็คือมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกผมบอกว่าหมัดเท้าเข่าศอกก็คือนวอาวุธนะครับนวอาวุธอาวุธทั้งเก้าอย่างก็คือเป็นตัวแทนของรัชกาลที่เก้านะครับเก้าเดินต่อนะครับก็คือเอาหมัดเท้าเข่าศอกของเราเก้าอย่างเนี่ยไปเผยแพร่สิ่งที่จะทำได้คือการตอบแทนบุญคุณต่อประเทศชาติก็คือการเป็นคนดีและก็ทำหน้าที่ของ